เดตข่าวบันเทิงกันแบบครบรถแล้วก็จุใจค่ะ
เริ่มจากข่าวนี้ก่อนนะคะจริงแล้วมันเป็นข่าวที่เชื่อมโยงกัน
ต้องตั้งใจฟังนะคะแยกกันนิดนึงค่ะ
เริ่มจากโพสต์นะคะเมื่อคืนนี้เลยค่ะจะนอนไม่ได้นอนนะคะ
คุณแพลวคณิกุลตัวเล็กที่เสียงใสคุณผู้ชม
เขาก็ออกมาโพสต์ยอมรับว่าตอนนี้ข่าวเขากับคุณปลอยเนี่ยไปกันใหญ่แล้วนะคะ
ข่าวที่เขาเลิกลากันนะคะเขาบอกว่าก็เลิกกันจริง
แต่ว่ามันจะมีรายการที่ไปถ่ายเขาช่วงที่เขาสวีทสวีทกันอยู่เนี่ย
คือเขาก็ไม่ได้กลับมาคุยกันนะคะส่วนเรื่องที่แบบว่ามีข่าวลือ
ว่าคุณฟลอยเนี่ยไปคบกับคุณลินมีคนมือที่

แต่ว่าตอนนี้คือเขาแฮปปี้คุยกันดีอยู่ค่ะ
ซึ่งขณะเดียวกันนะคะขณะที่คุณฟลอยมีข่าวคุณหลิน
ก็มีเพจนึงเมื่อวานนี้ก็ได้โพสต์นะคะ
บอกว่าคุณลินคนนี้ค่ะไปคบกับคุณแพทย์
ซึ่งเป็นแฟนเก่าซึ่งคบกันมานานกับคุณแมทพีรณี

ใช่คุณแพทย์เนี่ยเขาทำงานเกี่ยวกับเรื่องด้านเบื้องหลังนะคะ

แต่ว่าไม่รู้จะจริงหรือเปล่ามาคบกับคุณลินเนี่ยค่ะ
แต่ว่าอย่าเพิ่งนอนใจไปไหนก็พูดถึงคุณแพทย์
แฟนเก่าคุณแมทก็ต้องคุณสงกรานเลยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะอย่างที่ทราบกันไปนะคะคุณแอฟเนี่ยค่ะ
ในงานวันเด็กนะให้สัมภาษณ์ชัดเจนไปเลยนะคะ
เรื่องที่คุณสงการออกมาโพสต์ตอบเพื่อนเขาที่ไม่ได้ไปวันเกิด
บอกว่าคือถ้าเขาสะดวกไปเขาก็จะไปอยู่แล้ว
คุณแอฟเนี่ยบอกพี่สื่อชัดเจนเลยว่ามีการเชิญคุณสงกรานแล้ว
แต่ว่าได้รับคำตอบว่าไม่ไปนะคะ
คือทางคุณสงกรานเองก็บอกว่าถ้าไปแล้วทำให้บรรยากาศโดยรวมเนี่ยต่างคน
อัดคนที่มาร่วมงานเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะต้องทำยังไงดี
ทั้งคุณสงกรานทั้งคุณแอฟไม่รู้จะเข้าทางไหนดี
เอาเป็นว่าเขาเลือกที่จะไม่ไปดีกว่าแล้วไปเลี้ยงฉลองกับลูกวันอื่นดีกว่า
แต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะชาวโซเชียลก็เข้าไปคอมเมนต์นะคะ
ถล่มคุณสงกรานอีก สามพันแปดร้อย รอบค่ะคุณผู้

คือมันเยอะจริงนะคะก็เห็นใจจริงนะคะ

แล้วก็เราชาวโซเชียลทั้งหลายก็ใจเย็นใจเบาดีกว่า
จุดเริ่มต้นมาจากคู่ฟรอย
กับคู่แพรวคณิกุลเลิกกัน

จริงมีอีกหนึ่งคนนะในคอมเมนต์ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

เพราะว่าเฮียซันนี่จะได้ปลอดภัย

อย่างลุงรังมากเรื่องนี้พูดเลย